กลับมาในช่วงนี้ดูเรื่องของวัคซีนกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าวันนี้มันมีประเด็นร้อนที่พอคนได้เห็นข่าวนี้ก็อยากจะฟังทางฝั่งรัฐบาล
ว่าจะชี้แจงเรื่องนี้ยังไงนะคะเพราะว่ามีกรณีที่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็มีการอ้างถึงการหารือถึงความร่วมมือในการต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
บริจาควัคซีนไฟเซอร์ให้กับประเทศไทย
แต่ตอนนี้รัฐบาลไทยยังไม่ส่งเอกสารตอบรับมา
ก็เลยยังไม่สามารถส่งมอบอีกหนึ่งล้านโดสที่เหลือให้กับชาวไทยได้
นี่แหละค่ะตรงนี้ค่ะนะคะเรื่องนี้ก็เลยต้องมาตามกันต่อหน่อยนะคะ
นายธานีแสงรัฐโฆษกระทรวงการต่างประเทศ
ที่ทางสหรัฐเสนอจะบริจาคให้เพิ่มเติม อีกหนึ่งล้าน โดสเนี่ย ครับเพื่อเห็น ความสำคัญของการดูแลรักษาธรรมชาติ

กระทรวงการต่างประเทศเป็นเพียงตัวกลางประสานงานเท่านั้น
แล้วก็ตอนนี้นายดอนอยู่ที่นครนิวยอร์กของสหรัฐ
ร่วมประชุมสมัชชาสหประชาชาติสามัญครั้งที่ เจ็ดสิบหก
ก็คาดว่าจะมีการเปิดเผยการพูดคุยออกมาได้ในสัปดาห์หน้า
อันนี้ในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศนะคะ

วันนี้นายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรีนะคะ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
พูดถึงกรณีที่บอกว่ารัฐบาลไทยไม่ยอมลงนามรับวัคซีนบริจาคเนี่ย

เรื่องนี้เป็นเรื่องของรัฐบาลกลางของสหรัฐกับรัฐบาลไทย
การติดต่อประสานงานจะต้องมีลักษณะทางการทูต
เหมือนคราวที่แล้วที่ได้มีการรับบริจาคไฟเซอร์มา หนึ่งจุดห้า ล้านโดส
สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย
จะต้องออกจดหมายมายังรัฐบาลไทย
แสดงความจำนงในการที่จะบริจาควัคซีนให้กับประเทศไทย

ซึ่งตอนนี้นะคะคุณอนุทินบอกยังไม่ได้รับจดหมายในลักษณะดังกล่าวนี้นะคะ
สำหรับการบริจาคในล็อตสองก็เลยถือว่ายังไม่มีการบริจาค
ยังไม่มีการเสนอหรือมีการตอบสนองใดทั้งสิ้น
คนที่เกี่ยวข้องก็คือสาธารณสุขทั้งสองหน่วยงานเท่านั้น
กรณีคนที่ออกมาให้ข่าวก็ต้องกลับไปถามเขาที่ออกมาให้ข่าว
ว่าเป็นยังไงไปฟังเสียงคุณอนุทินกันก่อนค่ะ นะครับยังไม่ได้มีการนำเสนอหรือว่ามีการ
ตอบสนองใดๆทั้งสิ้นนะครับ ที่บอกว่าทาง กระทรวงสาธารณสุขหรือรัฐบาลไทยยังไม่ยอมลงนามหรือว่าไม่ รับมันเป็นไปไม่ได้ ตอนนี้ใครให้มารับหมดคนที่ประสานงานคือ
กระทรวงต่างประเทศ ผู้ที่เกี่ยวข้องคือกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ทั้งสองหน่วย
นี้ยังไม่ได้รับการประสานงานใดๆจากทางฝ่าย สหรัฐนะครับ
ให้คำยืนยัน เรื่องนี้เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะคะ ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับคดีนี้เนี่ยผมติด